รัฐบาลของรัฐบาลลุงอันนี้ลุงจริงฮะ
รัฐบาลลุงตู่ฉายารัฐบาลฉายารัฐมนตรีฉายานายกรัฐมนตรี
มาพร้อมเลยไปดูฉายารัฐบาลกันก่อนฮะ
ฉายารัฐบาลก็คือยื้อยุด
ยุทธ์ข้างหลังใช่แน่ประยุทธ์จันโอชา
ส่วนข้างหน้ายื้อยื้อไปทุกเรื่องเลย
ยื้อคือยื้อแย่งด้วยนะมีสองความหมาย
หนึ่งคือยื้อแย่งยื้อแย่งกันเองภายในรัฐบาล
ยื้อแย่งกันเองแล้วยังไม่พอยื้อยื้อแบบถูกเวลา
ถูกเวลาแม้ใครจะมาประท้วงประท้วงมาชุมนุมชุมนุม
ชูกี่นิ้วชูอะไรก็ไม่ไป
จึงได้ฉายาว่ายื้อยุดนั่นเองนะฮะ
นี่คือฉายาของรัฐบาลแต่ลุงตู่ไม่ว่าอะไรนะฮะ
ขยับต่อไปฉายาของนายกรัฐมนตรี
ชำรุดยุดโทรม อ๋อล้อมาจากชำรุดทรุดโทรมไหมคะ
รุดสุดโทรมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยยุดอีกแล้วฮะ
คือทุกอย่างมันค่อยพังลงไปเรื่อย
แต่ก็ยังสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้แม้มันจะชำรุด
มันจะดูออกจะโทรมซะหน่อยนะฮะนี่คือฉายาของลุงตู่
ชำรุดยุดโทรมนะครับเศรษฐกิจก็มีปัญหา
โควิดก็มาการบริหารจัดการภายรัฐบาล

ขยับต่อเป็นพี่ใหญ่บุรพาพยักษ์ลุงป้อม
รองนายกประวิทย์วงสุวรรณฉายารองช้ำ
ทำไมถึงรองช้ำมันแบกความเจ็บช้ำเอาไว้หลายเรื่องเหลือเกิน
เรื่องภารกิจการงานเรื่องการบริหารภายในพลังประชารัฐ
แม้กระทั่งเรื่องของสองน้องรักฮะ

น้องรักที่เติบโตกันมากับสายทหารกับลูกน้องที่รักครับ
เรื่องของเรื่องจำได้ก็คือท่านธรรมนัฐพรมเผ่า
กับลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนมีครั้งคราหนึ่ง
ถึงขั้นจะไฟ่กันมีการเดินเกมล็อบบี้
ล็อบบี้ที่จะมีการล้ม โหวต ล้มลุง ตู่
โหวตคว่ำลุงตู่นี่คือเรื่องใหญ่มาก
ช่วยว่าการปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่คือรองช้ำคือลุงป้อมมันก็รักทั้งสองคน
น้องที่รักก็คือท่านธรรมนัฐพรมเผานั่นเองเลยได้ฉายารองช้ำ
ขยับต่อคนนี้ไม่ฟังไม่ได้ฮะท่านอนุทินชาญวีรกูลหมอหนู
วัคซีนวัคคือวักอะอารวาสอะ มีการปราโมงปรามาสเรื่องของโควิด วัคซีนเนี่ย
มีการวากทุกครั้งที่มีโอกาสวัคโซวัคซีนไม่ทันเตียงสนามไม่พอ
พอไปถามท่านท่านก็วักใส่เจอแบบนี้ตลอดจึงได้ฉายาวัคซีนค่ะ
วัคซีนจะเต็มแขนคนไทย เจอแบบนี้นะฮะฉายานี้ก็ได้มา
เพราะไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงของแท้ฮะส่วนอีกท่านหนึ่ง
นายกบางโพ ไม่ใช่สาวบางโพนะ นายกบางโพก็คือท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฮะ
นายกบางโพคือไม่มีโพลไหนเลยที่จะเต็งให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีได้จึงได้ฉายาติดผัวเขาด้วยนะ
นายกบางโพฮะไม่ใช่สาวบางโพโก้จริงๆแต่
เป็นเฉพาะบางสำนักโพลเท่านั้นอีกท่านหนึ่ง

รองนายกด้านเศรษฐกิจฉายาของท่านคือ
คือท่านต้องเป็นคนที่มีการขับเคลื่อน
เรื่องของเศรษฐกิจเป็นเบอร์ต้นของประเทศนี้
เพราะท่านเป็นมือสำคัญในการขับเคลื่อเศรษฐกิจ
แต่ไปมาไม่เห็นเด่นสักชุดเลย
อันนี้ตามกันที่เขามีการตั้งฉายาไว้นะ
ภารกิจด้านการแก้เศรษฐกิจก็ไม่เด่น
ราคาน้ำมงน้ำมันก็แพงเหลือเกิน
มีโปรเจกต์อะไรออกมาขายฝันตลอด
บางครั้งบางคารถสิบล้อเขาจะปิดเมืองวิ่งแล้วอะ

ส่วนอีกท่านหนึ่งท่านสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ได้ฉายาสุชาติชมเก่ง

ปากหวานฮะและจะชมเก่งอยู่แค่สองคนเท่านั้นเอง

กับรองนายกลุงป้อม ประวิตรวงษ์ สุวรรณต้องขอ
กราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

อันนี้แกจะพูดทุกครั้งตอนไปเปิดงาน แบบนี้เลย

จะพูดท่อนนี้ไปประมาณสามนาทีก่อน

จึงได้ฉายาสุชาติชมกลิ่นเป็นฉายาสุชาติชมเก่งนะฮะ

สายขมนมชมพูคือมี สองเรื่อง มาประสานกัน ฮะ นมชมพู

คือรถไฟรถไฟฟ้าบางสายมีปัญหาเรื่องของเงินทุน

ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เคยโดนกล่าวหาเรื่องคลัสเตอร์ใหม่ทองหล่อ

อะไรคุณอะไรคุณคุณกระดิกตัวผมใจคอไม่ดีเลยว่ะ

ข่าวเรามีอีกไปกระตัก ขยับต่อฮะ คนนี้ถ้าไม่ได้ด อ่าอ่า
หน้าจอทีวีท่านจะผิดหวังไปทั้งวัน
ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนต รีว่าการกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา โอ้โ ห

ล่มระดับโลกขนาดไหนเรื่องอะไร

ลิซ่าแก๊กพิ้นมาเข้าดาวบ้านเราประเทศไทยแน่นอน

จ๋อยอยู่คนเดียวเลยเพราะว่าลิซ่าเขามาไม่ได้อยู่แล้ว
เขาเป็นค่ายใหญ่ระดับโลกการจองมันต้องข้ามปี

จะไปเรียกเฮ้ยเธอมาแบบวินมอเตอร์ไซค์

ดังนั้นได้ฉายาดิวล่มระดับโลกนะฮะ
ส่วนเรื่องของวาทะแห่งปี
ยกคำว่านะจ๊ะ เป็นวาทะแห่งปี

คือนายกลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา

พูดไปพูดมาพอนะจ๊ะปุ๊บเฮ้ยดูดีว่

นี่คือวาถะแห่งปีนะจ๊ะเป็นวาถะแห่งปีนะครับ

เพราะว่ารัฐมนตรีมี สามสิบห้า คนนะ

ติดโผล่มีฉายาฉายารัฐบาลแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี
แล้วก็เรื่องของวัคซีนเนี่ยแสดงว่าคนตื่นตัวกับเรื่องของวัคซีน

ท่านบอกว่าจะว่าท่านยังไงไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาใดๆนะฮะ
ค่ะนักข่าวถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
คุณอนุทินบอกว่ารู้สึกภูมิใจภูมิใจภูมิใจไทย
นี่ ขายของด้วยนะคะ อะจบกันไปนะคะสำหรับฉายานะคะ โฆษณาอีกต่างหาก ครับ ใช่ครับ